หลายจังหวัดนะครับที่เกิดสถานการณ์น้ำท่วมแล้วในภาคใต้ครับ
ไปดูที่สุราชธานีกันก่อน
สุราธานีฝนตกติดต่อกันในหลายอำเภอนะครับ
แล้วก็เป็นพื้นที่ติดอ่าวไทยที่รับลมมรสุมที่พัดผ่าน
และสุราธานียังเป็นพื้นที่พิเศษด้วยนะคุณ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมฮะเป็นพื้นที่รับน้ำจากกระบี่พังงาและจากกระนองนะครับ
โดยเฉพาะที่อำเภอชัยบุรีก็รับน้ำจากกระบี่
แล้วก็ที่อำเภอพนมก็รับน้ำมาจากจังหวัดพังงา
ทีนี้แหละครับกำลังทหารจากหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก

ก็เลยลงพื้นที่ไปที่อำเภอชัยบุรีนะครับ
ที่บ้านสะพานไสเพื่อช่วยเหลือชาวบ้านที่รับผลกระทบ
จากน้ำเอ่อล้นตลิ่งหลังฝนตกต่อเนื่องกัน
ตั้งแต่วันที่ หก สิงหาคมที่ผ่านมา
แล้วก็อย่างที่บอกไปเป็นพื้นที่รับน้ำมาจากจังหวัดกระบีอีกนะครับ
โดยในตำบลชัยบุรีมีชาวบ้านเดือดร้อน สิบ หมู่บ้าน
โดยเฉพาะ สี่ หมู่บ้านที่ประกอบด้วยหมู่ สอง บ้านบางพัง
หมู่สี่บ้านสะพานไซหมู่สามบ้านยวนปลาแล้วก็หมู่แปดบ้านบางแตนนะครับ
พบว่าน้ำท่วมจนไม่สามารถใช้รถยนต์ในการสัญจรได้แล้ว
และบางจุดก็มีน้ำท่วมสูงและไหลเชี่ยว
ส่วนอีก หก หมู่บ้านนะครับมีน้ำท่วมเส้นทางสูง สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร
ซึ่งแต่ละหมู่บ้านก็ต้องใช้เรือในการสัญจรไปมาแล้วครับ
ขณะเดียวกันนะครับได้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากในสามอำเภอ
คืออำเภอพนมอย่างที่บอกไปอำเภอพนมรับน้ำจากพังงาด้วยนะครับ
อำเภอชัยบุรีรับน้ำจากกระบี่แล้วก็มีอำเภอท่าชนะ
ส่วนพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังต่อไปก็คืออำเภอพระแสงและคีรีรัฐนิคม
ซึ่งเป็นพื้นที่รับน้ำพร้อมเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงให้ติดตามสถานการณ์
อย่างใกล้ชิดอันนี้คือที่สุราธานีนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นไปดูกันที่ตรังบ้างนะคะก็บรรยากาศไม่ต่างกันเลยค่ะ
เพราะว่าที่ตรังก็มีฝนตกหนักมีพายุพัดลมแรง
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดตรังนายสิริพัฒน์พัฒกุล
ก็ย้ำเตือนให้ประชาชนในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยนะคะ
ที่อยู่บริเวณที่ราบเชิงเขาหรือว่าบริเวณริมคลองในพื้นที่ราบลุ่มต่ำเนี่ย
พร้อมรับมือกับฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
รวมถึงดินถล่มแล้วก็คลื่นลมแรง
โดยเฉพาะผู้ที่ใช้บริการเรือโดยสารข้ามฟากไปยังเกาะต่าง
อันนี้ต้องระมัดระวังมากเป็นพิเศษเลยนะคะ
อกจากนี้ก็ยังแจ้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จัดเตรียมอุปกรณ์ต่างให้พร้อมสำหรับการกู้ชีพกู้ภัย
แล้วก็ติดเครื่องวัดปริมาณน้ำฝนในพื้นที่เสี่ยง

ก็จะให้ประชาชนอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงทันทีนะคะ
คุณผู้ชมครับไปตรวจสอบที่จังหวัดตากกันบ้างนะครับ
ไปดูน้ำในอ่างเก็บน้ำห้วยแม่สอดที่จังหวัดตาก
ก็ยังคงต้องเฝ้าระวังกันต่อไปนะครับ
เนื่องจากอ่างเก็บน้ำห้วยแม่สอดตอนบนจังหวัดตากเนี่ย
ที่มีความจุ สิบสาม ล้านลูกบาทเมตร
คือมันยังสร้างไม่เสร็จไงคุณยังสร้างไม่เสร็จนะ

แต่ว่ามีปริมาณน้ำสะสมในอ่างแล้วถึง
ทีนี้แหละครับกรมชมประธานนะครับก็เร่งพร่องน้ำให้เหลือ ห้าสิบเปอร์
เพื่อเป็นการป้องกันความเสียหาย
อ่างเก็บน้ำห้วยแม่สอดที่รองรับน้ำอยู่ด้านล่าง
ปริมาณน้ำตอนนี้ใกล้เต็มความจุ ห้าจุดห้า ล้านลูกบาทเมตรแล้วนะครับ
ตอนนี้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เตรียมบุคลากรและเครื่องไม้เครื่องมือ
รวมทั้งนำรถสูบน้ำระยะไกลมาเตรียมพร้อม
หากเกิดน้ำท่วมก็จะได้ระบายน้ำออกนอกพื้นที่อย่างรวดเร็ว
ซึ่งหากฝนไม่ตกซ้ำลงมานะครับ
เชื่อว่าพื้นที่ย่านธุรกิจในตลาดแม่สอด
น่าจะรอดพ้นจากน้ำท่วมหนักได้นะครับ

อ่างเก็บน้ำห้วยแม่สอดตอนบน

แล้วก็ต้องปล่อยน้ำลงมาที่อ่างเก็บน้ำห้วยแม่สอดด้านล่าง
ก็ต้องดูเรื่องของปริมาณน้ำที่ไหลลงมา
อ่างเก็บน้ำห้วยแม่สอดด้านล่างนี้ด้วยนะครับ